ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมจากเหตุกราดยิงโคราช สู่การยิงที่จุฬาซอยสิบล่าสุดค่ะเกิดขึ้นที่นางรองบุรีรัมย์มัน เกิดขึ้นอีกแล้วดิฉันไม่ แน่ใจว่ามันเป็นโรคติดต่อหรืออย่างไรนะคะแต่เราก็ต้องช่วยกันขบคิดแล้วว่าสังคมเราเกิดอะไรขึ้นล่าสุด มันเกิดอีกแล้ว อะ ค่ะ
เกิดเหตุการณ์ที่นางรองบุรีรัมย์นะคะ คนก่อเหตุเด็กบ้านๆเด็กเลี้ยงวัวค่ะ มีอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัวนะคะ เขาบอกสาเหตุด้วยว่าทำไมเขาถึงก่อเหตุใช้อาวุธปืนของอดีตคุณพ่อเนี่ย มาก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้ารวมๆแล้วสักประมาณสี่สิบนัด
ชาวนางรองเขาตกใจกันยกอำเภอเลยนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจก็ต้องลงพื้นที่แบบนี้แหละค่ะไปปิดล้อมบ้านจุดเกิดเหตุ
ก็คือบ้านเลขที่ยี่สิบทับหนึ่งซอยสี่แยกบ้านครัวมะขามคู่ตำบลนางรอง
ซึ่งคุณหาเข้าไปเนี่ยกว่าตำรวจจะเข้าไปได้เนี่ยเป็นบ้านหลังสุดท้ายเลยนะคะ
เข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมคนก่อเหตุเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดปีชื่อชื่อเล่นชื่อว่ามาศ
ชื่อจริงคือจักริดสงกูลนะคะคือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ตำรวจเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
ในมาตรคนก่อเหตุตะโกนออกมาบอกตำรวจนะว่าอย่าทำร้ายเขาเลย
เขาเองเคยเป็นทหารเกณฑ์ทำไปเพราะระบายอารมณ์เท่านั้น
ไม่ได้มีพฤติกรรมเลียนแบบเหตุกราดยิงโคราชที่สุดแล้วตำรวจเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเกลี้ยกล่อมและควบคุมตัวได้สำเร็จนะคะ
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปยึดปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ปลอกกระสุนปูนปลอกกระสุนปืนเนี่ยสิบหกนัดพร้อมกับปืนลูกซองยาวอีกหนึ่งกระบอก
รวมแล้วเนี่ยค่ะสองกระบอกที่ตำรวจเขารวบไปได้นะคะ
ทีนี้ตำรวจก็พยายามถามมาตรนักข่าวก็พยายามถามมาตร
มาสคือคนก่อเหตุนะฮะมาสเนี่ยบอกว่าปืนทั้งสองกระบอกเป็นของพ่อเลี้ยง
ซึ่งเป็นอดีตตำรวจซึ่งทั้งพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่ที่เป็นครูเนี่ย
ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้อยู่กับตนเองที่นางรองบุรีรำนะทั้งสองคนอยู่ที่กรุงเทพ
ส่วนตัวเขาอยู่บ้านหลังเกิดเหตุเพียงคนเดียวมีอาชีพเลี้ยงวัว
เราก็ถามว่าเหตุจูงใจทำไมมาต้องใช้อาวุธปืนมา
ยิงปืนขึ้นฟ้า สามสิบสี่สิบ นัด ชาวบ้านเขาตกอกตกใจกลัวแล้วคนไทยทั้งประเทศ
ผ่านฝันร้ายกับเหตุกลาดยิงโคราชไปมาสบอกว่าไงคุณรู้ไหม
มาสบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้าสาวคนแรกเนี่ยบอกให้ผมเนี่ย
ไปตัดกิ่งไม้ต้นส้มที่ข้างบ้านสองต้นเพราะจะเอาดินมาถมที่
เพื่อเตรียมสร้างบ้านเขาก็เลยตัดสินใจตัดกิ่งไม้ต้นส้มเสร็จแล้ว
แล้วขนกิ่งไม้ไปใส่รถกระบะของน้าอีกคนที่ไปยืมรถกระบะน้ามา
น้าเห็นเท่านั้นแหละค่ะคือน้าที่เป็นเจ้าของรถกระบะเห็นนะ
บอกว่าโอ้โหด่าสารพัดสารเพเพราะกลัวว่ากิ่งไม้เนี่ย
มันจะไปขูดขีดรถกระบะเขาเป็นรอยเนี่ยค่ะเนี่ยเราทำกราฟิกจำลองให้ดูแบบนี้นะ
ทีนี้คุณคะมาสก็เลยบอกว่านี่แหละเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ผมเนี่ยโมโห
ดิฉันว่าไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงคิดเองลึกเพราะมาตรบอกต่อ
ว่าเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงเพราะมาตรบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผมดื่มเหล้าไปสองขวดเฮ้ยเหล้าขนาดไหนอะสองขวดอะ
ผมดื่มเหล้าไปสองขวดแล้วก็เสพยาบ้าด้วยคุณพอจะเข้าใจเหตุผลยัง
มันบวกกันมันบวกกัน มันบวกกันแล้วต้นเหตุที่แท้จริงเนี่ยน่าจะเป็นนี่แหละค่ะ
เพราะฤทธิ์ยาบ้ากับฤทธิ์เหล้ามาสก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
มาสบอกว่าที่สุดเนี่ยตัดสินใจไปเอาปืนของพ่อเลี้ยงเนี่ย
มายิงขึ้นฟ้าเพื่อระบายอารมณ์แต่ที่ทำไปเนี่ย
ผมไม่ได้เรียนแบบใครทั้งสิ้นผมไม่ได้เรียนแบบการกรัดยิงที่โคราช
มาสเขาบอกแบบนี้ตำรวจเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมต้องยอมรับนะว่านี่คืออย่างหนึ่งสำหรับเหตุการณ์พฤติกรรมเลียนแบบนะ

ยิงข่าวออกไปเนี่ยนะคะก็มีกระแสข่าวบอกว่า
มาดคนก่อเหตุไปจับชาวบ้านแล้วก็ญาติเป็นตัวประกัน
ทีนี้หลายคนตกอกตกใจมันจะเป็นเหตุการณ์ซ้ำรอยที่โคราชหรือไม่อย่างไร
มาสยืนยันเลยนะคะว่าตอนก่อเหตุผมอยู่บ้านเพียงคนเดียว
ผมไม่ได้จับใครเป็นตัวประกันมาสยังฝากขอโทษชาว บ้านในท้อง ที่ ตอนเข้าไปจับก็ พาเข้าไปเนาะ
แล้วก็ขอโทษคุณน้าขอโทษญาติพี่น้องที่ก่อเหตุครั้งนี้ขึ้นนะคะ
ตำรวจบอกว่าคำขอโทษไม่มีผลทางกฎหมายเพราะอะไร
เพราะว่าสุดท้ายแล้วตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับมาสสี่ข้อหาด้วยกัน
นี่ไงเหตุผลที่คุณทำไปไม่คิดไม่คิดนะคะ
กลายเป็นว่าเป็นคนที่มีคดีติดตัวไปซะงั้น
แน่นอนนะคะว่าตำรวจแจ้งข้อหาคือครอบครองพกพายิงปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและข้อหาสุดท้ายข้อหาที่สี่คือยาเสพติดที่สำคัญ
ตำรวจในชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วย
มาสเอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีนะ ค่ะ
สังคมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานภาครัฐช่วยกันขบคิดหน่อยนะ
หลังจากนี้มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหรือเปล่า

อะไรที่ไปกดทับเขาอยู่ไม่ว่าเหตุกระดยิงที่โคราช
ไม่ว่าที่จุฬาซอยสิบไม่ว่าจะเป็นกรณีที่นางรองบุรีรำ
อะไรที่ไปกดทับเขาอยู่พิษเศรษฐกิจหรือเปล่า
หรืออำนาจนิยมที่เราก็ไม่เห็นเนาะ
ช่วยกันนะคะป้องกันเหตุนะคะ